ถามรายละเอียดกันนะครับ เพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็น่าจะเป็นผู้ที่เล่าเรื่องได้ดีที่สุด เนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในคณะที่ ออกเดินทางด้วยเจ็ตสกีด้วยนะครับ คุณเปิ้ลนาคอนศิลาชัย สวัสดีครับพี่เปิ้ลครับครับ

พี่เปิ้ลครับช่วยเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังกันหน่อยว่า
เกิดอะไรขึ้นบ้างตั้งแต่สิ่งที่พี่เปิ้ลได้รับทราบมานะครับ
เออก็ก็มัน
งานนี้เป็นกิจกรรมที่เรา
ทำกันเพื่อสำรวจนะฮะ
เส้นทางที่เราจะจัดงานในปีหน้านะฮะครับ

ทีมสำรวจทั้งหมดเนี่ยก็ส่วนมากก็เป็น
ก็ครบกันหมดทุกคนแล้วก็นับลำปรากฏว่าหายไปลำหนึ่ง
ครับ ก็เป็นลำของท่านอาจารย์เนี่ยนะครับ
และอาจารย์บดินทร์นี่เคยร่วมกิจกรรมแข่งเจ็ตสกี มา นานหรือยังครับใช่ก็ เพิ่งมารู้ทีห
ว่าท่านท่านเพิ่งเคยออกทะเล ครั้งแรก เนี่ยฮะ ครั้งแรกใช่ไหมอืมครับอืมโอ้

เพราะปกติท่านจะเล่นเจสสกีเล่นเรือของท่านมานานแล้วฮะ
แล้วก็ เท่าที่เพื่อนเขาเล่าให้ฟังนะฮะ ค่ะ อืม ครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าท่านออกครั้งแรก
ถ้า เรารู้ตั้งแต่แรกเราก็คงจะไม่อนุญาตให้ออก มาด้วยร่วม ตรวจด้วยนะฮะครับครับครับ

มีทั้งซ้ายขวามีครบหมดเลยนะครับ

ไม่รู้หายไปตอนไหนซึ่งไม่มีใครไม่มีใครตอบได้ ก็เลยจะ

อาจารย์อยู่ชุดที่หนึ่งแล้วมีเรือประกบต่าง

เปิ้ลมองว่ายังไงครับอาจารย์เขาอยู่ชุดที่หนึ่งอยู่แล้ว
ใช่จริงตามหลังมาสองชุด
ชุดที่สองที่สามต้องเจอนะครับ ครับ
พี่เปิ้ลอยู่ชุดเดียวกับอาจารย์หรือเปล่าคะ?
ไม่ครับผมอยู่ชุดคุมคุมสุดท้ายเลย
สภาพอากาศและคลื่น ลมตอน นั้นเป็นยังไงบ้างครับพี่เปิ้ลนาคอนก็ยัง ไม่เจอ ไม่มี ใครเจอ
ก็มีคลื่นลมปานกลางนะฮะหนึ่งถึงสองเมตรนะฮะตามที่เขาบอกครับ

แล้วก็พวกนักกีฬาพวกนักแข่งพวกนี้
เขาจะขี่ไปได้สบายมากนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่เคยออกมาเลยออกทะเลเลย
ก็อาจจะอาจจะไม่รู้จักคลื่นทะเลอย่างเงี้ยฮะ ครับ
จะกระเด็นตกไปตอนไหนก็ไม่ทราบ
ตอนนี้ก็เชื่อว่าคณะเป็นห่วงแน่นอน
แต่ว่าพี่เปิ้ลครับในวันนี้วางแผนในการที่จะ ปฏิบัติการยังไง
ฮะ เฮ้ยจริงเหรอ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนได้ไหมฮะสักครู่เดี๋ยวแค่นี้ก่อนได้ไหมฮะ ได้ครับ

แต่ยังไม่รู้เจอในสภาพไหนนะฮะ นั่นแหละฮะ
เราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกทีมเลยนะครับ